เพราะว่าอาการของคุณพ่อดีขึ้นตามลำดับค่ะ
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ
ซึ่งหนุ่มเจมส์แล้วก็ครอบครัวคอยดูแล
แล้วก็ให้กำลังใจคุณพ่อเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ก็ ดีขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือแบบทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
อันอันนี้คือไปผ่าบายพาสนะครับ

แต่ว่าสิ่งสำคัญตอนที่หลังทำไปแล้วนะครับ
ก็ต้องดูเรื่องอาหงอาหาร
แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติครับ

ขอรู้เรื่องหัวใจของหนุ่มเจมส์กับสาวโฟม
เป็นสาวนอกวงการกันบ้างดีกว่าค่ะ
หลังจากที่ไม่ค่อยโพสต์รูปนะ

หนุ่มเจมส์ก็ยืนยันนะว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
เพียงแค่ไม่ได้โพสต์รูปออกสื่อแค่นั้นเอง
แล้วก็เคลียร์นะคะว่าไม่หวั่นดราม่าอะไรทั้งสิ้น
แถมมีการวางแผนนะจะไปเที่ยวด้วยกันปลายปีนี้
รอลุ้นดูนะคะว่าจะมีรูปคู่หรือเปล่าค่ะ

ไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตาไม่ค่อยได้ ดูรูปอะไร เลย ไม่ค่อยได้เห็นรูปเลย หลัง
ก็ไม่ได้โพสต์รูปครับผมแต่ทุกอย่างก็ยังดีเหมือนปกติครับ ตอนตอนทำดนตรีถึงขั้นแบบไม่กล้าโพสอะไร

คือเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขปกตินี่แหละครับ
ไม่ได้ถึงกับแบบว่าต้องขั้นที่แบบต้องเซฟ

แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสมันก็คงจะแบบมีรูปออกมาแหละ

รู้อยู่แล้วว่าทำงานก็คือทำงาน
แต่ก็สงสัยเหมือนกันนะถ้าลงรูปคู่จะดราม่าตามมา
อาจจะมีบ้างหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ